ขณะที่อีกเรื่องหนึ่งที่มันมีเอกสารหลุดออกไป
ตอนนี้โอ้โหในโลกโซเชียลก็เผยแพร่เกี่ยวกับการแจ้งขั้นตอน
การเลื่อนการเลือกตั้งไปยังท้องถิ่นต่าง
กระทรวงมหาดไทยก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันนะครับ
ติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากการประชุมคอรมอลนะครับเชิญครับ
ซึ่งประเด็นความไม่ชัดเจนของการกำหนดวันเลือกตั้ง
ยังเป็นประเด็นที่จะต้องติดตามในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
รวมถึงกรณีที่ก่อนหน้านี้นะคะ
มีการแจ้งหนังสือไปยังท้องถิ่นต่างของกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ให้เตรียมที่จะชะลอแผนการเลือกตั้ง
ซึ่งก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มีการชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ
โดยพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวนะคะ
โดยบอกว่าเนื่องจากพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งสสยังไม่ประกาศใช้ว่าจะมีการประกาศใช้เมื่อใดนะคะ
เมื่อยังไม่มีการประกาศก็ต้องแจ้งไปตามขั้นตอน
แต่ยังไงก็ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเพราะมีการเลือกตั้งแน่นอนภายในกรอบหนึ่งร้อยห้าสิบวันค่ะ
แต่จะเลื่อนการเลือกตั้งหรือชะลออย่างไรนั้น
ต้องไปถามกรกตที่เป็นผู้พิจารณารวมถึงมีการขอนะคะ
ว่าอย่าวิเคราะห์ใส่ความคอสชและรัฐบาลค่ะ
พอรอเลือกตั้งยังไม่ออกเนี่ย ทางกกตประสานมาก็ต้องแจ้ง
เหมือนที่ท่านใช้ศัพท์ไม่เหมือนกันเมื่อเช้าผมบอกว่างดเออนั่นแหละ ไม่เลือกตั้ง
เมื่อกี้ท่านบอกชะลอ ก็เอาไงก็แล้วแต่
ยังไงก็ต้องให้ผมใช้คำว่าต้องให้มีความชัดเจนในเรื่อง
วันเลือกตั้งก่อน แล้วจึงจะได้ทำเอาว่างั้นดีกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร
มีเลือกตั้งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมีเลือกตั้ง จะเลื่อน
จะชะลอหรือไม่คุณถามกรกต มีเหตุผลที่กรกตที่จะต้องเอาไปพิจารณา
กกตจะว่าอย่างไรก็จบตามนั้น ขณะที่นายแพทย์ธีรเกียรติเจริญ
เศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็กล่าวถึงกรณีที่มี
การบอกว่าจะมีการเลื่อนวันสอบ แกด แพท แล้วก็ ที แคท นะคะว่าเนื่องจากวัน
เลือกตั้งยังไม่ชัดเจนและจะมีผลกระทบต่อการสอบดังกล่าว
โดยบอกว่าขณะนี้นะคะแนวโน้มว่าจะกลับไปสอบในวันที่
วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์กุมภาพันธ์นั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้มากกว่าค่ะ
เนื่องจากเป็นวันที่เด็กรู้ล่วงหน้าและมีการเตรียมตัวแต่หากวันสอบเลื่อนออกไป
จะเป็นผลดีกับเด็กมากกว่าผลเสียค่ะเพราะเด็กจะมีเวลาเตรียมตัวมากขึ้น
พร้อมกับย้ำว่าหากมีการเลื่อนการสอบแกดแพทจะไม่กระทบกับปฏิทินการศึกษาอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนประเด็นทางการเมืองนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ออกมากล่าวถึงข้อเสนอของนายยงยุติยภัยรัตน์
พลเอกประวิตรบอกว่าจะให้มาเจรจาเรื่องอะไรทุกอย่างให้เป็นโดยย้ำว่าทุกอย่างนะคะ
จะต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมและคสช.ไม่สามารถช่วยรวมถึงต่อรองอะไรได้ค่ะ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็มี ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้เหมือนกันนะคะ
โดยก่อนที่ก่อนการขึ้นประชุมคณะรัฐมนตรีผู้สื่อข่าวก็ได้มีการถามเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรีค่ะ
โดยนายกรัฐมนตรีก็ไม่ตอบแล้วก็เดินขึ้น การเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
ส่วนวาระในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจในวันนี้นะคะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะว่า
จะต้องติดตามเกี่ยวกับประเด็นการเลื่อนหรือไม่เลื่อนการเลือกตั้งว่าจะมีความชัดเจนวันไหนนั้นนะคะ
โดยในวันนี้ค่ะกระทรวงศึกษาธิการจะหารือในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
หลังจากที่กำหนดวันเลือกตั้งอย่างไม่ชัดเจนค่ะ รวมถึงในวันนี้นะคะ
ที่ประชุมจะมีการหารือมาตรการฟื้นฟูเยียวยาผู้ประสบภัยจากพายุโซนร้อนปาบึกด้วยค่ะ
ไปดูบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
กระทรวงศึกษาธิการก็มีการนำคณะนักเรียนนักศึกษารวมถึงศิลปินดารานะคะ
มามอบดอกกล้วยไม้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำวันครูปี สองพันห้า
ให้กับนายกรัฐมนตรีก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะคะ
นายกรัฐมนตรีจะลงมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่สื่อมวลชนได้มีการส่งคำถามไป
โดยเฉพาะความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับวันเลือกตั้งค่ะ

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ

เราประเด็นทางการเมืองให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันก่อนเลย